รัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ยืนยันชัดเจนว่าจะให้ความคุ้มครองแล้วก็ดูแลผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้
อย่างแน่นอนพร้อมทั้งแสดงความเป็นห่วงเป็นใย

เพราะหวั่นว่าจะไปกระทบกับเรื่องสิทธิมนุษยชน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้พูดถึงกรณีผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง
และถูกนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
นายจ้างแจ้งความดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
โดยบอกว่าส่วนตัวแล้วกำชับให้เจ้าหน้าที่

เพราะเด็กทั้งสามคนกำลังอยู่ในการคุ้มครองดูแล
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รวมทั้งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน
และยืนยันนะครับว่าทางกระทรวงนั้นจะให้การช่วยเหลือ
และฟื้นฟูเพราะว่าทั้งหมด อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี
มาดูกันต่อครับในกรณีเรื่องเกี่ยวกับพาสปอร์ตกันบ้าง
แล้วก็กรณีนี้ก็มีการพาดพิงถึงบุคคลหลายท่านนะครับ
นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
พรรคเพื่อไทยก็พูดถึงกรณีที่นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการต่างประเทศอ้างว่าหญิงไก่ได้หนังสือเดินทางต่างประเทศ
ข้าราชการไว้ในครอบครองสมัยที่เป็นหนึ่งในคณะทำงานของนายสันติพร้อมพัฒน์
อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องนี้ครับให้นำหลักฐานมาพิสูจน์
เพราะส่วนตัวสอบถามไปยังนายสันติแล้วก็ไม่ทราบเรื่อง
และส่วนตัวก็ไม่รู้จักกับหญิงไก่เช่นเดียวกัน
พร้อมทั้งขอชี้แจงถึงขั้นตอนการขอหนังสือเดินทางข้าราชการนั้น
จะต้องส่งเรื่องไปที่กรมการกงศูนย์ว่าด้วยการออกหนังสือเดินทาง
โดยมีอธิบดีกรมการกงสุลเป็นผู้ตรวจสอบข้อมูลว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
และก็จะมีประหลัดกระทรวงการต่างประเทศหรือรองประหลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้อนุมัติ
โดยเรื่องดังกล่าวนี้จะไม่ถึงตัวรัฐมนตรีประจำกระทรวงนะครับ